อันนี้ก็กลายเป็นเหตุแบบเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ

ตึกนี้มันประมาณสี่ชั้นครึ่งค่ะเป็นตึกร้าง
ตอนแรกที่เข้าไปวันเสาร์ก็ได้กลิ่นแล้วแหละ
แต่พอเมื่อวานที่เข้าไปเนี่ยกำลังนั่งจะกินข้าวอยู่
กินไม่ลงจริงกลิ่นมันมาแรงมาก
หนูตายแมวตายอยู่บนดาดฟ้าเหรอ

ใช่ จนเขาไม่มั่นใจพี่เบิร์ต กลิ่นมันแรง
เขาปีนแท้งน้ำตรงเนี้ยแท้งน้ำสูงสักประมาณแบบเนี่ยเอ่อ

อุ้ย มีศพอยู่ข้างใน
แล้วข้างในนั้นมันก็มีน้ำแบบปริ่มอยู่ประมาณสักสิบห้าเซน
มันก็เลยไม่ได้ทำให้ศพแห้งแต่ว่ากลิ่นมันมาแรงมากเลยนะคะ
จุดตรงนี้ค่ะที่อาคารพาณิชย์สี่ชั้นเนี่ยเป็น
เป็นอาคารที่เขากำลังจะปรับปรุงจะรีโนเวทอยู่ในซอยรามคำแหงซอยหนึ่ง

แล้วปรากฏว่าอันนี้ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วนะ
ก็ไปเจอศพที่คาดว่าตอนแรกเขายังไม่บอกนะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
แต่ว่าดูจากเสื้อผ้าเนี่ยเออเสื้อผ้าเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ผมยาว
ก็ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นอยู่ตรงก้นแท้งเลย
แท้งน้ำนี่ขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรเนี่ยนะคะไม่ได้มีฝาปิดด้วย
แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงก้นประมาณสักสิบห้าเซน
ดังนั้นศพมันก็เลยไม่ได้แห้งไงดอม
ถึงแม้ว่าดูจากสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาเป็นหลักแบบหลายเดือนแล้วนะคะ
เนี่ยเป็นโครงกระดูกแบบนี้

กู้ภัยร่วมกับตันยูนะต้องเอาเครื่องตัดทางตัดฝาแท้งน้ำให้มันเป็นช่อง
แล้วเพื่อที่จะเอาศพออกมาอันนี้ตอนที่ตัดถ่างเนี่ยนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

คือเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ย
เป็นครึ่งปีแล้วอะหกเดือนเจ็ดเดือน
แต่ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเสียชีวิตจากอะไร
จะเป็นการลงไปในแท้งและฆ่าตัวตายเอง

เมื่อสักครู่ที่เราเปิดภาพแทงน้ำนั่นน่ะ
คุณผู้ชมลองนึกดูว่าถ้าคนจะฆ่าตัวตาย
จะปีนลงไปในแท้งน้ำที่น้ำเหลือแค่ปริ่มแบบนั้นเหรอ

เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกต

แล้วเขาก็เชื่อว่าคนที่ตายนั้นน่ะคือพี่สาวเขา

ส่วนคนงานที่พบศพเนี่ยคุณผู้ชม
ที่บอกให้ฟังนะว่าวันเสาร์เข้ามารอบนึงแล้ว
แล้วก็ได้กลิ่นคือนายอองโซรินและนายประดิษฐ์ครับ
เขาบอกว่า วันเสาร์เขาก็จะเข้ามาตกแต่งใหม่
ได้กลิ่นเหม็นเน่าแต่ตอนนั้นไม่เท่าไหร่นะ

ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสัตว์ตาย
หนูตายหมาตายแมวตายหรือไม่ก็เป็นกลิ่นจากชักโครก
จนเมื่อวานนี้มาทำงานต่อสามคน

ทีนี้กลิ่นมาหนักเลยโชยมาเลย

ดมใหญ่เลย มาจากไหนมาจากไหนสรุปว่ามาจากแท้งน้ำครับ ค่ะ
ก็เลยใช้บันไดปีนเข้าไปชะโงกไปดู
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรมันมืดไงคุณผู้ชม
ก็ใช้ไฟสปอร์ตไลท์นะเอาไปส่องดูแวบแรกเห็นมั่นใจ
มนุษย์แน่ร่างมนุษย์แน่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

กลิ่นมันแรงมากจนจนแบบแทบจะแบบกินกินข้าวไม่ได้เลย
ก็สงสัยก็เห็นฝาแท้งลองเคาะ
แท้งน้ำดูเคาะดูไม่มีน้ำก็เลย
เราเอาเอาไอ้บันไดมามาพาดแล้วก็ชะโงกดูอุ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนศพเลยผมเป็นขนลุกเลย
เขามาดู มูลนิธิก็บอกว่า ชัวร์ เป็นศพคน

คุณผู้ชมเจ้าของตึกเขาให้ข้อมูลมาว่า
เขาซื้อมาได้สามปีแล้ว
เดี๋ยวนะ ซื้อมาสามปีเมื่อกี้เขาคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในนี้มากี่วันนะ ปีแล้ว
กี่เดือนนะหกเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือน
แล้วสามปีที่ซื้อเคยเข้ามาดูไหม
อันนี้ต้องสอบปากคำกันเหมือนกันนะ
คือเจ้าของตึกเขาบอกว่าตอนที่ผู้เช่ารายเดิมย้ายไป
ก็ไม่เคยปล่อยให้ใครมาเช่าอีกเลยนะ ค่ะ
ผู้เช่ารายเดิมออกไปเมื่อไหร่อันนี้ก็สำคัญ อ่าอ่า ใช่
แล้วเขาก็จะปิดประตูไม่ให้ใครเข้าใครออกเลย
เดือนเมษายนที่ผ่านมา
อย่างที่บอกไปแต่ยังทำเสร็จไม่หมดนะคุณผู้ชมฮะ

เขาปิดประตูด้านหน้าไว้แต่ไม่ได้ล็อกนะ

จากนั้นเขาให้ช่างมาทำต่อเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมครับ
นี่ไง คือเรื่องนี้แหละมันมีกรณีทั้งช่างชุดเก่า

แล้วหายไป เหมือนทิ้งงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหกเดือนอะ แล้วหายไป
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบไทม์ไลน์นะดอมช่วงเวลานั้นหกเดือนเนี่ย
มันจะแบบว่ามันจะใกล้กันกับเรื่อง
ถ้าเกิดว่าดูเรื่องของศพว่าเสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้วไง
ทีนี้ค่ะพอนอกจากเรื่องของศพตรงนั้นแล้วเนี่ยนะ
พอมันมีช่างชุดใหม่มาเนี่ยช่างชุดใหม่เนี่ยแหละมาเจอศพ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปไล่ย้อนไทม์ไลน์ดู
เพราะว่าทางตำรวจเองฝ่ายสืบนครบานสี่บอกว่า
จุดที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะ

แต่ตอนนี้ตรวจสอบประวัติคนหายในพื้นที่
แล้วก็ย้อนกลับไปดูเลยการแจ้งความย้อนหลังหกเดือน
ไปดูซิคนวิกลจริตคนจรจัดเอ๊ะมีคนหายไปไหม
เดี๋ยวต้องประสานเรื่องผลชนะสูตรว่าผู้ตายเนี่ยมี
ร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า แต่ทีนี้คุณผู้ชมที่บอกว่ามันมีข้อมูลคือมีสาวพม่าคนนึงเนี่ยเขามาติดต่อขอดูศพเมื่อวานนี้นะ แล้วเขาบอกแบบนี้ว่าศพในแท้งเนี่ยน่าจะเป็นพี่สาวของเขา เพราะอะไรล่ะ
จำเสื้อผ้าที่ใส่ได้ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย
คือพี่เขาหายออกไปจากบ้านตั้งแต่เดือนมิถุนา
มิถุนา เออห้าเดือนพฤษภาหกเดือนมิถุนา
เดือนหกอันนี้เดือนสิบสองเห็นไหม
ไทม์ไลน์มันก็จะแบบหกเดือนที่พี่สาวเขาหายไปอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกผ้าห่มที่เจอตรงนั้นน่ะ
ก็เป็นเหมือนกับแบบผ้าห่มของพี่สาวเขา อื
แล้วเขาให้ข้อมูลด้วยนะบอกว่าพี่เขาเหมือนเป็นคนวิกลจริต

แล้วไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะตอนที่แบบหนีมาหนีคนอื่นมา

อาจจะเจอคนจะเหมือนจะมาไล่ทำร้ายหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้ว่าพี่สาวเขาอาจจะปีนแท้ง

ทีนี้อาจจะออกมาไม่ได้แล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางน้องสาว
เขาคาดว่านั่นคือพี่สาวเขาแต่ยังไงก็ตาม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฆาตกรรมฆ่าจากที่อื่น
เอาศพมาทิ้งไว้ในแท้งน้ำเพื่อเป็นการอำพลาง
หรือเจ้าตัวลงไปหลบซ่อนอะไรบางอย่าง
แล้วเสียชีวิตในแท้งเอง
กลุ่มผู้รับเหมาที่เข้ามารับงานตอนเดือนเมษา
แล้วหายไปเลยหกเดือนเนี่ย อันนี้น่าสงสัยอยู่เหมือนกัน อืม

รู้เห็นหรือมีอะไรผิดสังเกตในช่วงนั้นไหม